ผู้ใหญ่ในวงการละเลยกันถึงขนาดที่ทำให้ไม่ได้เปิดเพลงชาติ

เราคาดหวังในการที่จะประสบความสำเร็จในการคว้าเหรียญทอง

แต่เป็นหนึ่งเหรียญทองที่มีความรู้สึกมีคุณค่าทางจิตใจกับพี่น้องประชาชน
สวัสดีครับ นี่คือเคลียร์ริมเส้นถามจริงตอบตรงกับผมเจวรปัตร
เจอกันทุกวันพฤหัสบดี สองทุ่มทาง YouTube ไทยรัฐออนไลน์ แล้วก็ Facebook ไทยรัฐสปอร์ตครับ
สิ่งที่แฟนกีฬาชาวไทยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยกำลังให้ความสนใจแน่นอนนะครับ
มันกำลังเข้าสู่โทรเมนต์ซีเกมด้วยที่เวียดนามจะเป็นเจ้าภาพ
เดินทางมาถึงครั้งที่ สามสิบเอ็ด แล้วนะครับ นี่คือมหกรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาเซียน
ทัพนักกีฬาไทยก็ตั้งเป้าหมายครองเจ้าเหรียญทองในทุกๆครั้งไปในประเภทของกีฬาสากลโดยเฉพาะ
ผมมีโอกาสพูดคุยกับบุคคลสำคัญที่เป็นผู้นำขององค์กรหลักอยู่แล้วครับ
ในการส่งเสริมแล้วก็พัฒนาวงการกีฬาของประเทศ
การพูดคุยเนี่ยเราเคลียร์กันหลายเรื่องเลยนะครับ
ว่าทำไมถึงต้องให้ความสำคัญกับมหากรรมกีฬาที่บางครั้งเนี่ยมันทับซ้อนกับโปรแกรมกีฬาอาชีพ
หลายเรื่องปัญหาในวงการกีฬาบ้านเราที่ทำให้บางชนิดกีฬาซึ่งมีการพัฒนามาก่อนหน้านี้เนี่ย
มันกลายว่าหยุดพัฒนาหรือพัฒนาช้าลงไปมันเกิดอะไรขึ้นกับวงการกีฬาในประเภทอื่นๆด้วยนะครับ
วาระที่สองนะครับสำหรับการเป็นผู้บริหารการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
สมัยที่สองเนี่ย คิดว่าเรื่องอะไรเป็นเรื่องใหญ่ๆเรื่องแรกมันจะต้องเร่งแก้ไขโดยด่วนเพื่อการพัฒนาเพื่อความเป็นเลิศเลยครับ
ก็จริงๆนะครับวาระที่สองเนี่ยเราเห็นปัญหาเยอะขึ้นนะครับเรารู้ทิศทางแล้วว่าเราจะไปทางไหน
สิ่งที่เราได้ก็คือว่าตอนนี้เรารู้แล้วว่าเราจะต่อยอดทิศทางอะไร
สิ่งที่เราเห็นชัดเจนคือหน้าที่หลักๆของการกีฬาเนี่ยคือพัฒนากีฬาเพื่อความเป็นเลิศ
ต่อยอดไปสู่อุตสาหกรรมกีฬาต่างๆได้
สิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าเราต้องประสานทั้งข้างล่างข้างบนนะ
ข้างล่างหมายความว่าทั้งกรมพละผู้ที่เกี่ยวข้องเด็กเยาวชน
และข้างบนก็คือว่าไปทางอาชีพไปทางอะไรต่างๆ ซึ่งเราก็ต้องประสาน

เรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬา เรื่องที่จะทำยังไงที่จะเพิ่มศักยภาพนักกีฬา
เพิ่มสวัสดิภาพ เพิ่มเรื่องของความมั่นคงในชีวิตของนักกีฬา
อันเนี้ยสี่ปีที่จะถึงเนี่ยเราต้องต่อยอดให้ให้เห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้น
เรามีศูนย์ขนาดใหญ่ที่ส่วนกลาง เรามีภูมิภาคค่อนข้างที่จะกว้างขวาง
มีศูนย์ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ยเกิดขึ้นในสมัยของผมเนี่ยประมาณ สามสิบ กว่าแห่ง
ศูนย์ฝึกกีฬาแห่งชาติเนี่ยเราเริ่มแล้วระบบต่างๆวางไว้แล้ว
แต่สถานที่บุคลากรต่างๆเนี่ยอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ที่ผมต้องเร่งผลักดันใน สี่ ปีที่จะถึงนี้
แผนพวกนี้ ภายในระยะเวลาสี่ปีมันอาจจะไม่ได้สำเร็จทั้งหมด
จริงๆแล้วเนี่ยเรามีแผนพัฒนา เรื่องของกีฬาแผนพัฒนากีฬาแห่งชาติอยู่แล้ว
เรามีคณะกรรมการนโยบายกีฬาแห่งชาติ สิ่งที่ผู้ว่ามาเนี่ยก็ต้องมาสานต่อ
เรามีเป้าหมายอะไรนะเราต้องการที่จะเป็นประเทศชั้นนำ
ในแน่นอนว่าเป็นอันดับหนึ่งในอาเซียนเป็นอันดับต้นของเอเชียในระดับโอลิมปิก
คนใหม่เข้ามาเนี่ยผมก็อยากให้พิจารณา
เพราะว่าถ้าจะไปรื้อโครงการเนี่ยผมคิดว่าก็จะสูญเปล่าไป
คราวนี้เรากลับมาพวกเรื่องของมหากรรมกีฬาต่างๆ
ซีเกมเป้าหมายคืออะไรเอเชียนเกมโอลิมปิกอะไรเงี้ยนะครับ

ครับผู้ว่าครับ ซีเกมครั้งนี้เนี่ยอาจจะแตกต่างจากครั้งก่อนๆ

มันก็เลื่อนมาแล้วก็มีความไม่แน่นอนต่าง
เหมือนกันทุกสมาคม คือเราให้เวลาเก็บตัวฝึกซ้อมเนี่ย
ตั้งแต่เดือนธันวาอนุมัติเงินให้ทุกสมาคมนะครับ

แต่การวางแผนของแต่ละสมาคมไม่เหมือนกัน
บางสมาคมไม่ได้เป็นอาชีพเป็น
เรียกว่าเป็นสมัครเล่นล้วนๆ สามารถเก็บตัวได้ง่ายกว่า ในกีฬาสากลต่างๆ เหล่านี้นะฟุตบอลวอลเลย์บอลอะไรต่างๆเนี่ยเราคาดหวังในการที่จะประสบความสำเร็จในการคว้าเหรียญทอง อันนั้นคือเป้าหมายเลยนะแต่การจะเข้าไปถึงเป้าหมายเนี่ยก็อยู่ที่
คำนี้บอกว่าผู้ใหญ่กดดันมา คืออย่างนี้ในแต่ละกีฬาเนี่ยไม่เหมือนกัน
เป้าหมายก็ไม่เหมือนกันด้วยอย่างเช่นฟุตบอลเนี่ยความคาดหวังสูงครับ
และเราดูผลงานในอดีตด้วยนะครับว่าผลงานของทีมฟุตบอลไทยเนี่ย
ในซีเกมเป็นอย่างไร เพื่อที่จะมาวิเคราะห์ว่าในครั้งที่จะถึงเนี้ย
เราคาดหวังอะไร ในแง่ของเราที่เราเป็นคนประเมิน
และเราดูจากสถิติที่ผ่านมา เราต้องคาดหวังว่าเราจะประสบความสำเร็จ
เพราะว่าในอดีตเราเป็นเหรียญทองมากที่สุดไม่ได้มองแค่ซีเกมเท่านั้น
ฟุตบอลเนี่ยเอ่อจริงๆเนี่ยมันก็มีความลำบากนิดหนึ่งเขาเป็นอาชีพ
การเก็บตัวเนี่ยสมาคมเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญเลย
สมมุตินะผมเป็นสมาคมกีฬาฟุตบอล ผมบอกว่า ผมแค่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ได้ไหมได้ไหม
สมาคมก็ต้องตอบโจทย์ด้วย ไม่ใช่ว่าเอ่อส่งไปเฉยๆ
ฟุตบอลเนี่ยเป็นกีฬายอดนิยม เป็นกีฬาที่คนจับตามอง
หนึ่งเหรียญทองเหมือนกัน แต่เป็นหนึ่งเหรียญทองที่มีความรู้สึกมีคุณค่าทางจิตใจกับพี่น้องประชาชนนะ
เพราะฉะนั้นถ้าเล่นเต็มที่นะทำดีที่สุดแล้ว ผมเชื่อว่าไม่มีใครตำหนิ
เหรียญทองไม่เหรียญทองเป็นอีกประเด็นหนึ่ง
คราวนี้ประเด็นมันคือผู้ว่าก็น่าจะพอทราบข่าวอยู่บ้างนะครับว่าครับ
ไม่ได้ตรงตามแผนถ้ามันจบการแข่งขันในครั้งนี้ไม่ว่าจะเข้ารอบรองเป็นรองแชมป์หรือได้แชมป์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ครับ
คือเราก็ต้องเคารพความเห็นของผู้ที่แสดงความเห็นนะทุกคนมีมีสิทธิ์แสดงความเห็น
และทุกคนผมเชื่อว่าเจตนาดีกับวงการฟุตบอล
เรามองแบบนี้ฮะว่าในอาเซียนเองเนี่ยถ้าเราไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยต่อยอดยากแหละ
เห็นด้วยในบางส่วนก็คือว่าถ้าเราเน้น จะทุ่มเทอย่างเดียวในซีเกมเนี่ยไม่ใช่นะ
เพราะว่าคงจะต้องนึกถึงภาพที่มันกว้างขึ้นนะนึกถึงอนาคตในระดับฟุตบอลโลกแล้ว
ทุกสมาคมเลยนะไม่ใช่เฉพาะฟุตบอลนะบาสเกตบอลก็มีอาชีพนะ
ตะกร้อทุกทุกอย่างมีมี มีหลายอาชีพและสิบกว่าอาชีพที่เป็นกีฬานะครับ ครับใช่
แต่ฟุตบอลเองเนี่ยเอ่ออาจจะบริหารจัดการยากยากกว่าอย่างอื่นนะครับ เพราะว่าเอ่อโปรแกรมค่อนข้างเยอะ
นะก็อยากที่จะมองว่าเออทำไมเราไม่ทุ่มเทเพื่อให้มีการพัฒนาที่เห็นได้ชัดในระดับเยาวชน
และสร้างความสุขให้พี่น้องประชาชน
สมมุตินะครับมันเป็นยูยี่สิบสามอยู่แล้ว
แต่สมาคมอาจจะไม่ได้ส่งนักกีฬาที่ดีที่สุดไป
คืออันนี้เป็นสิทธิ์ของสมาคม
แต่การตั้งเป้าหมายเนี่ยอยู่ที่ภาพรวมของนโยบาย
เราเราก็มีการแบ่งกลุ่มกีฬานะ
กีฬาความหวังนะครับ กีฬาที่เราไม่ได้หวัง
กีฬาที่เราแค่เข้าไปมีส่วนร่วม

มันเป็นหนึ่งในความหวัง และมันเป็นตัวชี้วัดด้วยครับ
แต่ถ้าฟุตบอลบอกว่าต่อไปอย่าหวังฟุตบอลเลย

แล้วมันจะ ขัดกับความรู้สึกของคนส่วนใหญ่ในประเทศด้วยอืม
แต่เล่นกันเป็นทีมสามารถที่จะมีเอ่อความกระตือรือร้น
แล้วก็สร้างความสุขเนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งสำคัญ
ผมว่าอันนี้มันเกิดทิศทางที่สามารถที่จะคุยกันได้
มันปฏิเสธไม่ได้ว่ามันเป็นกีฬาความ หวัง เป็นความหวัง
และผมไม่ได้ถือว่ามันเป็นการไปก้าวข้ามนะ
ผมว่าจริง ๆ แล้วเราไม่ควรจะบอกว่า

เราควรจะให้ความสำคัญและเรียงลำดับความสำคัญ ใช่

วันนี้แหละถึงบอกว่าได้คุยกับผู้ว่าก็จะเคลียร์

เพราะว่าตอนนี้เส้นแบ่งระหว่างกีฬาอาชีพกับสมัครเล่น

จะเห็นว่าในระดับโอลิมปิกเองเนี่

เทนนิสแบดมินตัน ครับ

ตั้งแต่ช่วงต้นเนี่ยถ้าผมถามตรงเรื่องของแบบ
เอาจุดด้อยเลยครับผมว่าจุดเด่นเนี่ยมัน

พอสังคมเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีความหลากหลาย

การไปในทิศทางไหน
ของเด็กเยาวชนเนี่ยนะ

เมื่อมีการแข่งขันในสังคมสูงเนี่ย

ลูกหลานของของเขานะครับ

สิ่งที่เราอยากที่จะแก้ไขปัญหาคือว่า

การเป็นนักกีฬากับการเรียนเนี่ย

ในความเป็นจริงคือพอเข้ามหาวิทยาลัยแล้วเนี่ย
ก็มักจะต้องตัดสินใจ

แต่ว่าถ้าไปไปเอาใจใส่การเรียนเนี่ย

อันนี้เป็นปัญหาที่เรียกว่า

ในหลาย ๆ ส่วนไม่ใช่การกีฬาอย่างเดียว

ต้องยอมรับว่าณจุดนี้เนี่ยยังเป็นปัญหา
อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเมื่อมีระบบอาชีพ
เหมือนฟุตบอลเนี่ย จะบริหารจัดการยังไง
เพราะว่าในมิติของกีฬาเป็นเลิศเนี่ย

เก็บตัวฝึกซ้อมระยะยาวๆ นะครับ ใช่ครับ
เราก็จะต้องมาคุยกันให้มากขึ้น

คณะกรรมการโอลิมปิก และสมาคมที่เกี่ยวข้อง
หลายสมาคมนะครับมีมีพัฒนาการที่ดี

ผมยกตัวอย่าง สองสาม สมาคมที่ทำงาน
แล้วก็เห็นผลงานได้ชัดเจน
อย่างแบดมินตันเนี่ยนะวอลเลย์บอลเอง
มวยนะเทควันโดก็เป็นสิ่งที่เขาฝึกซ้อมอยู่ที่การกีฬาเลยเหมือนกัน นะ ครับ
มีการจ้างโค้ชระดับเรียกว่าระดับโลก
โดยการช่วยเหลือของการกีฬาเองด้วย
และก็ภาคเอกชนนะครับบูรณาการกัน

อีกหลายสมาคม นะที่ที่ผลงานเอ่อเข้าตาแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับครับครับ
มันลำบากใจอะกับบางสมาคมคือ
ไม่รู้นะอันนี้แล้วแต่ผู้ว่าว่าจะสะดวกหรือไม่สะดวกครับ
คือผมไม่ได้บอกนะครับว่าการบริหารจัดการผิดพลาดหรือถูกต้องอะไรอย่างไร
แต่สิ่งที่เป็นหลักๆเลยนะ
กีฬาที่เป็นกีฬาหลักในโอลิมปิก
เช่น กรีฑา ว่ายน้ำ
กรีฑากับว่ายน้ำถือว่าเป็นกีฬาภาคบังคับ
สิ่งที่เราเกิดขึ้นก็คือว่าเราขาดช่วงไปหน่อย
สิ่งที่มันยังไม่กลับมาเหมือนในอดีต
สัก สิบยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยก็คือนักกีฬาเด่นๆ ในทั้งว่ายน้ำและก็กรีฑา
อย่าง ว่ายน้ำเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเงียบไปสักพักหนึ่ง ครับ
อุปสรรคต่างๆในเรื่องของว่ายน้ำเนี่ยค่อนข้างเยอะ
สถานที่ฝึกซ้อมต่างๆที่เป็นมาตรฐานเนี่ยมีค่อนข้างน้อย
การพัฒนามีนะครับไม่ใช่ไม่มี
ว่ายน้ำเนี่ยแต่เรายังเห็นพัฒนาการที่น่าจะดีขึ้นกว่านี้
คือบางช่วงเรื่องนี้พอท่านผู้ว่าพูดเนี่ยมันก็เป็นเรื่องจริง
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยพอมันขาดช่วงในส่วนหนึ่งก็คือขาดไอดอลด้วยนะ
ตรงนี้มีวิธีการไหมครับคือมันยากนะกับบางชนิดกีฬาที่ เนี่ย
จะหาคนแค่ไปเล่นเนี่ย มันยังยากเรามี
พยายามที่จะปั้นดาวดาวรุ่งขึ้นมานะดูตั้งแต่เด็กเยาวชน
แล้วก็ทำยังไงที่จะใช้ทุกวิถีทางการบริหารจัดการวิทยาศาสตร์
การกีฬาการกินอยู่นะการ train นะเพื่อให้พวกเนี้ยเป็นฮีโร่
ครับ เป็นนักกีฬาทีมชาติ และเป็นไอดอลของเด็กๆเยาวชนด้วย
บางชนิดกีฬาประสบความสำเร็จ บางชนิดกีฬากีฬายังไม่ประสบความสำเร็จ
สิ่งเหล่านี้ก็คือสิ่งที่ที่เราต้องทำกันต้องทุ่มเทกัน
เรื่องวาด้าเนี่ยครับแก้ไขปัญหากันยังไงแล้วก็สิ่งสำคัญเลยขออนุญาตต้องถามตรง
คือแฟนกีฬามองว่าผู้ใหญ่ในวงการละเลยกันถึงขนาดที่ทำให้ให้เราเนี่ยไม่ได้
ไม่ได้เปิดเพลงชาติไม่ได้มีธงชาติตรงนั้น ครับ
ผมถามจริงในช่วงเวลานั้นมันเกิดอะไรขึ้นครับ?
สิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราจำเป็นจริงๆนะครับ
คือว่าการแก้ไขปัญหานี้เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องแก้ไขด้วยกฎหมาย

ซึ่งเป็นคำตอบที่เรากระชั้นมากมีเวลาไม่มากที่จะแก้กฎหมาย
ในประเทศอื่นเนี่ยเอ่อเกือบจะ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย

เขาไปแก้ระดับเป็นกฎหมายลูกนะไปออกเองในฝ่ายบริหารได้
แต่ของเราเนี่ยกฎหมายที่เกี่ยวกับการควบคุมการใช้สารต้องห้ามเนี่ย
เราไปกำหนดละเอียดมากในพรบ.
นิยามต่างๆของคำว่าสารต้องห้ามต่างๆเนี่ย
ก็ถูกกำหนดเป็นรายละเอียดอยู่ในพรบ.
เพราะว่าในหลักการร่างกฎหมายในสมัยก่อนเนี่ย

ทุกอย่างที่ถ้าเกิดมีบทลงโทษมีอะไรต่างๆเนี่ย

นะเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลับเป็นอุปสรรคในการที่จะแก้ปัญหา
พอเรารู้ว่าเรามีเรื่องของช่วงเวลา สาม เดือนในการแก้กฎหมายเนี่ย
เราบอกว่ากระบวนการกฎหมายของเราเนี่ยเราทำไม่ได้แต่เรารีบทำ นะ ครับ
และในที่สุดแล้วเนี่ยเราเมื่อเราถูกแบนเนี่ย
มันก็เป็นตัวกระตุ้นอีกทางหนึ่ง

ใช่ถ้าไม่มีการถูกแบนแบบนี้เนี่ยเราก็จะยังแก้ไม่เสร็จ นะ
แต่ว่าต้องยอมรับว่ามีผลกระทบทางจิตใจสูง
เพราะว่าการไม่ไม่ได้มีโอกาสได้ใช้ธงชาติ
ในระยะเวลาที่นักกีฬาไปประสบความสำเร็จเนี่ย

เพราะฉะนั้นเราก็เลยเร่งในการแก้
เพราะฉะนั้นการแก้กฎหมายเนี่ยเราใช้เวลาเร็วมาก
ใช้เวลาประมาณ สาม เดือนนะออกเป็นพระราชกำหนดขึ้นมา
และการแก้แบบนี้เนี่ยจะเป็นการแก้ที่ยั่งยืนด้วย
เพราะว่าเราแก้และเราเปิดให้ทุกอย่างเนี่ย

เช่น วาด้าออกข้อกำหนดมาใหม่เนี่ย
เราไม่ต้องไปนั่งแก้ในพรบแล้ว
ต้องขอบคุณคณะกรรมการกฤษฎีกา
ขอบคุณรัฐบาลนะครับทุกคนที่เกี่ยวข้องเนี่ย
เพราะฉะนั้นถ้าจะมีความกังวลว่า
เดี๋ยวถ้ามันแก้กันทุกปีทุกปีเนี่ย นั่นแหละครับ
และเราไม่ต้องมาตามแก้กฎหมายกันทุกปี

ทุกอย่างที่จะกำหนดเนี่ยเราเปิดเอาไว้ว่า
จะต้องมีความสอดคล้องกับกฎบัตรของวาด้า
เพราะฉะนั้นถ้ากฎบัตรของ วาด้า แก้ปุ๊บเนี่ย

ครับ เพราะฉะนั้นเอ่อความกังวลว่า

ที่เราคุยกันมาเนี่ยมันได้ประโยชน์หลายประเด็นนะครับ
คำว่าด้อยค่ากีฬาสมัครเล่นเนี่ย

การบริหารจัดการลำดับความสำคัญ

โดยรวมยังไงที่เขาอาจจะติดตามกีฬา

ต้องยอมรับว่ามันมีมิติของกีฬาสมัครเล่น
กีฬาเพื่อต่อยอดไปทางเศรษฐกิจ

ส่วนที่มันเป็นพื้นฐานเลยจริงๆเนี่ย

ถ้ากีฬาสมัครเล่นเราไม่เข้มแข็งเนี่ย
เราไม่สามารถที่จะมีกีฬาอาชีพ

เพราะฉะนั้นคุณค่าของกีฬาสมัครเล่นเนี่ย
นอกจากมีทำให้พี่น้องประชาชนมีความสุขแล้วเนี่ย
มันยังเป็นพื้นฐานที่จะต่อยอด
ไปสู่อาชีพต่อยอดไปสู่ธุรกิจต่างๆได้

การกีฬาเนี่ยเน้นในเรื่องของกีฬา

ผมผมยอมยอมรับว่าเราต้องดูแลในทุกๆมิติ
แต่กีฬาสมัครเล่นหรือว่ากีฬาเพื่อความเป็นเลิศเนี่ย

และถือว่าเป็นภารกิจที่สำคัญที่สุด